ผมเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ ชายที่กำลังยืนอยู่ที่หลังบ้านเนี่ยนะฮะ
แล้วอยู่ดีเนี่ย ปรากฏว่ามีกระสุนปริศนาตกมาที่กลางศีรษะ
ล่าสุดอาการตอนนี้เนี่ยคือสมองตายนะครับ แต่เจ้าหน้าที่มีเบาะแสของผู้ต้องสงสัยแล้ว อืม
คือสมองตายแล้วนะฮะ โอ้โหเขายืนรดน้ำต้นไม้อยู่หลังบ้านนะคะ
ไม่น่าเชื่อนะฮะ คือกระสุนตกลงมาเนี่ยใส่กลางศีรษะพอดีนะครับ
ใช่ หนึ่งนัด ตอนนี้สมองตายนะครับ ผู้ที่เจ็บสาหัสชื่อนายสมปองอุทัยแสนอายุสามสิบแปดปีครับ
เป็นช่างซ่อมกรอนประตูและกระจกไฟฟ้ารถยนต์อยู่ในพื้นที่หมู่สองตะบนตากล้องอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะฮะ
เมื่อวานนี้เนี่ยนายสมปองยืนรดน้ำต้นไม้อยู่ที่สวนหลังบ้าน ภรรยาเนี่ยยืนอยู่หลังบ้านเหมือนกันนะ
ลูกชายอยู่ในบ้าน ภรรยาบอกว่าอยู่ดีสามีเนี่ยล้มลง
แล้วบอกมีอะไรไม่รู้ตกใส่ศีรษะ นี่ฮะจากนั้นเนี่ยเลือดไหลออกมาเต็มเลย ค่ะ
แล้วกลายเป็นว่าสามีเนี่ยพูดอะไรแบบไม่รู้เรื่องแล้วนะเหมือนกับจะหมดสติ
เขาก็รีบแจ้งขอความช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลกัน จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่านายสมปองนะครับ
มีกระสุนปืนเนี่ยฝังอยู่ในศีรษะหนึ่งนัด ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากทิศทางไหนใครยิง
แล้วหล่นลงมาเนี่ยโอ้โหที่สวนหลังบ้านอะแล้วเข้าศีรษะเขาพอดีฮะ
โชคร้ายมากมากนะครับทุกผู้ชมครับ วันนี้เราสอบถามไปยังภรรยาของนายสมปองนะครับ
ก็คือนางจุลาอุทัยแสนนะครับวันนี้มาเฝ้าสามีอยู่ที่โรงพยาบาล
ค่ะ ลูกสาวก็มาด้วยนะครับ เธอบอกว่าตอนนี้สามียังไม่รู้สึกตัวนะครับ
ร่างกายไม่ตอบสนอง แพทย์บอกว่าเซลล์สมองของสามีกำลังจะตาย
และตอนนี้ยังไม่สามารถผ่าตัดเพื่อเอากระสุนออกมาได้ ตัวเธอก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันนะ
รู้สึกทรมานไปหมดตอนนี้บอกไม่ถูกเพราะสามีคือเสาหลักของครอบครัว
ถ้านายสมปองสามีของเธอเป็นอะไรไปเนี่ยเธอไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงต่อ
เพราะมีลูกอีกสองคนที่ต้องเลี้ยงดู
ทรมานมากเลยตอนนี้คือ บอกอะไรไม่ถูกเลยว่าทำไมจะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมีงานมีอะไรทำไมพวกคุณต้องมายิงปืนกันด้วย
ถ้าไม่มีเขาทั้งคนก็คงจะไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันลูกก็สองคน ลูกก็ต้องเรียน
ไหนจะพ่อก็ป่วยอยู่ต้องเป็นเสาหลักหาเงินหาอะไรให้พ่อด้วย
ยังไงถ้าเกิด จับคนร้ายได้ก็อยากจะให้มารับผิดชอบเรื่องแบบนี้ด้วย
ภรรยาของคุณสมปองบอกว่าวันนี้ตำรวจแจ้งกลับมานะครับ
บอกว่าตอนนี้รู้ตัวผู้ต้องสงสัยหนึ่งคนนะฮะแต่ยังยืนยันไม่ได้
ว่าใช่มือยิงหรือเปล่าเป็นคนแถวบ้านเธอนี่แหละ
แล้วพฤติกรรมส่วนใหญ่คือชอบยิงปืน กลางถนนยังยิงนะ
ยิงเป็นประจำทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยกำลังรอฟังข่าวจากตำรวจอยู่ว่า
จะใช่คนร้ายตัวจริงหรือไม่แต่เธอบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยเธอฝัน
ฝันว่าฟันหลุดหลายซี่ซึ่งไม่คิดว่าจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นในครอบครัวจริง
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ไปที่บ้านของคุณสมปองนะฮะที่ตอนนี้เจ็บหนักอยู่ที่โรงพยาบาล
ได้เจอกับลูกชายนะครับลูกชายชื่อสิทธิ์ชัยอายุสิบเก้าปี
นี่พาคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราไปดูจุดที่พ่อเนี่ยยืนรดน้ำต้นไม้อยู่
ตรงนี้ฮะเป็นสวนหลังบ้าน อยู่ดีพ่อล้มฟุบไปเลยนะ
แล้วบอกแม่ว่าไม่รู้มีอะไรแบบตกใส่หัวแล้วเลือดออกเต็มเลยแล้วพ่อก็หมดสติไปเลย
ลูกชายบอกว่าทางครอบครัวเชื่อว่าสาเหตุมาจากกระสุนที่ถูกยิงมาจากที่อื่นนั่นแหละ
แต่ไม่รู้ว่าทิศทางไหนและใครเป็นคนยิงตอนนี้รอให้ตำรวจเนี่ย
ดำเนินการในการติดตามหาตัวคนก่อเหตุอยู่
แล้วผมก็ลองเช็คดูดูว่าแสลมมันเป็นอะไรไหมก็เห็นว่าแสลมมันเป็นรูรูอยู่
พื้นที่โดยรอบมีการจัดงานหรือว่าอะไรยังไงเราไปสอบถามข้อมูลมาบ้างไหม
ก็เห็นว่าเขาบอกว่ามีเป็นงานแต่งกับงานรับขวัญหลานนะครับ
ตอนนี้ก็คือรอกฎหมายอย่างเดียวครับตอนนี้ก็รอให้เขาเคลียร์อยู่
แต่ตอนนี้ก็คืออยากให้พ่อก็ ดีขึ้นก่อนนะครับตอนนี้อยากได้พ่อกลับมาก่อน
การจัดงานแล้วมีการยิงปืนกันจริงๆแล้วทำให้พ่อเราโดนลูกหลงเนี่ย เรา มองยังไงกับกับเหตุนี้ ก็อยาก
อยากให้หยุดนะครับมันไม่ดีมันทำลำบากให้กับคนอื่นนะครับ
ถ้าสูญเสียไปนี่ ก็คนอื่นเขา เสียใจอะครับ
ล่าสุดนะครับทางตำรวจสพเมืองนครปฐมเจ้าของคดีนะครับ

จนสืบทราบว่ามีบ้านของชาวบ้านหลังหนึ่ง อยู่ในตำบลเดียวกับบ้านของคนเจ็บแต่คนละหมู่บ้าน นะฮะ
ช่วงเวลาเกิดเหตุเลยเนี่ยที่มีกระสุนปืนปริศนาตกใส่ศีรษะของคุณสมปองเนี่ย
บ้านหลังนี้ยิงปืนพอดีนะฮะเป็นการยิงปืนรับขวัญหลานที่เพิ่งเกิด
ปืนที่ใช้เป็นปืนสิบเอ็ดมม ตำรวจเชิญตัวเจ้าของบ้านเจ้าของปืนนะฮะมาสอบปากคำแล้วนะครับ
แล้วก็ไปตรวจสอบวิถีกระสุนเพื่อนำไปเปรียบเทียบว่าใช่กระสุนชนิดเดียวกันหรือไม่
ที่เข้าไปที่ศีรษะของคุณสมปอง
วันนี้ทีมข่าวเราก็ไปที่บ้านหลังนั้นนะครับห่างจากบ้านคนเจ็บสองกิโลเมตรกว่านะครับ
เกือบสามกิโลเมตรสองจุดแปดกิโลเมตร คนในบ้านให้ข้อมูลยืนยันกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าวันนั้นเนี่ย พ่อของเขาเนี่ยยิงปืนจริงยิงสิบเอ็ดมมเพื่อรับขวัญหลานที่เพิ่งเกิด
หลังจากที่รู้ข่าวว่ามีชาวบ้านถูกกระสุนปืนปริศนาตกใส่ศีรษะ
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสตอนนี้พ่อที่เป็นคนยิงปืนสภาพจิตใจย่ำแย่มาก
ทุกคนในครอบครัวก็สลดใจเศร้าใจกันหมด ตอนนี้กำลังรอผลพิสูจน์วิถีกระสุน
แล้วก็ชนิดของกระสุนว่าใช่ชนิดเดียวกับที่ฝังอยู่ในศีรษะของผู้เจ็บหรือไม่
ทางครอบครัวเขาบอกว่าเขายินดีที่จะเยียวยารับผิดชอบชดใช้ทุกอย่างนะครับ
คือวันเกิดเหตุเนี่ยทางครอบครัวนี้บอกว่าในพื้นที่ระแวกนั้นเนี่ย มีการจัดงานหลายอย่างด้วย
งานแต่งก็มีงานบวชก็มีส่วนบ้านของเขาเป็นการยิงปืนแก้บน
รับขวัญหลานที่เพิ่งเกิด ซึ่งเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่ามันใช่ไม่ใช่อย่างไร
เอาเป็นว่าตอนนี้กำลังรอการตรวจสอบรอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อยู่ว่า
กระสุนปืนที่ยิงออกมาเนี่ยมันไปตรงกับบ้านไหนที่เขายิงกันบ้าง
บ้านที่มีงานนะฮะ โอ้เมื่อไหร่จะเลิกยิงนะเวลามีงาน นะคะ
ยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยมันก็ต้องตกที่ไหนสักแห่งอะ นะมันก็มันอันตรายอะ ถูกต้องฮะ
แล้วความแรงมันเท่ากับตอนยิงออกไปนะฮะไม่ใช่ว่าค่อยลอยตกลงมาเหมือน
นุ่นอะไรงั้นไม่ใช่นะ นะคะ คุณผู้ชมจำ